คุณผู้ชมค่ะพาไปดูของหรูของแพงกันหน่อยดีกว่า

บอกเลยว่าไม่ใช่เพชรไม่ใช่พลอยไม่ใช่ทองคำอะไรทั้งนั้น
มันคือป้ายทะเบียนรถคุณผู้ชมค่ะ

ถูกต้องค่ะเป็นการประมูลป้ายทะเบียนเลขมหามงคล
เก้า กก เก้า เก้า เก้า เก้า กทม

ผมทำอย่างนี้จะควักกระเป๋าไปประมูล
โอ้โหพี่บุ๊คเก็บเงินคุณไว้เถอะค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณมีถึงสี่สิบห้าล้านแล้วแล้วก็ค่อยไปสู้กับเขา
เดี๋ยวไปดูลีลาการประมูลกันหน่อยค่ะ

และ สี่สิบห้าล้านเก้าหมื่นนับครั้งสุดท้าย
นับครั้งสุดท้ายนะคะ สี่สิบห้าล้านเก้าหมื่นบาท

สิบห้าล้านเก้าหมื่นบาทค่ะ เย้
ดีใจประหนึ่งเป็นของตัวเอง
โฉมหน้าคนที่ได้ไปประมูลดุเดือดมากนะคุณ
คุณผู้ชมคือจะบอกว่าการประมูลครั้งนี้มันแข่งขันกันหนักมากนะ
ของแพงก็จริงแต่ก็มีคนแข่งกันเยอะมาก
ครั้งในการประมูลทับกันไปทับกันมา
สุดท้ายโอ้โหจริงสองร้อยสองครั้งคุณผู้ชมสุดท้ายฮือฮาจริง
นี่คือหมวดป้ายอักษรพิเศษเก้ากกก้าวหน้ามหามงคล
เออเป็นไงทางกรมขนส่งทางบกเขาจัดขึ้นเมื่อวันที่สิบธันวาคม
นี่คุณคือเมื่อกี้ประมูลไปสี่สิบสองล้านสี่สิบสามล้าน
ล้านสี่สิบห้าล้านยกกันแบบชิลมากค่ะคุณพี่
อยากรู้ใช่ไหมเจ้าของป้ายที่ประมูลไปสี่สิบห้าล้านเก้าแสนบาทคือใครนะคะ
คือนายแทนไทยนรงกุลค่ะเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่
เกี่ยวกับการลงทุนตลาดออนไลน์แล้วก็มีเปิดค่ายหนังด้วย
เป็นผู้ชนะการประมูลไปค่ะได้ไปเลยป้ายทะเบียนเลขสวยหมวดพิเศษนะ
กเก้าเก้าเก้าเก้า กรุงเทพมหานครบอกแล้วว่าคุณจะก้าวหน้าก้าวหลัง
หมายเลขนี้ค่ะแข่งขันกันดุเดือดมากเลย
อย่างที่บอกไปขออภัยนะคะเมื่อกี้ประมูลจบไปที่ สี่สิบห้าล้านเก้าหมื่นบาท
แต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ค่ะ
เท่าที่กรมการขนส่งเขาเคยเปิดประมูลมาเลยพี่บุ๊ค
บอกแล้วว่าให้เก็บเงินพี่บุ๊กเก็บไว้เถอะ
ล้านคุณมีหรือเปล่าถ้าคุณมีมากกว่าเขาไปสู้กับเขา
เขาคงเสียดายนะถ้าผมไปงานนะ

นี่ที่จะบอกว่าสูงที่สุดเพราะอะไรคุณก่อนหน้านี้มันมีมาแล้ว
ทะเบียนรถแปดกแปดแปดแปดกรุงเทพมหานครอันนั้นก็สูงมาก
ตัวนะฮะประมูลไปในราคายี่สิบแปดล้านบาทก็ว่าแพงขนลุกแล้ว
มาเจอเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเข้าไปนะฮะโอ้โหสี่สิบห้าล้านบาทโอ้โห จุก
ขณะเดียวกันค่ะนายแทนไทยเจ้าของป้ายทะเบียนที่แพงที่สุด
คุณพี่เขาก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว บอกว่านี่เป็นครั้งแรกกับการประมูล
ป้ายทะเบียนรถป้ายที่สวยที่สุดในทศวรรษเป็นยังไง
เกินเป้าที่ตั้งไว้เยอะเลยตอนแรกเขาบอกว่าจริงจะถอดใจแล้วเหมือนกันนะ
เพราะมันพุ่งสูงเหลือเกินแต่เรามาเพื่ออะไร
พี่บุ๊คฟังคำนี้แล้วเอาไว้พูดนะ
เรามาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์นี่เป็นยังไงเออ
ก็เลยได้เป็นป้ายทะเบียนประมูลที่แพงที่สุดในประเทศไทย

จบไปที่ สี่สิบห้าล้านเก้าหมื่นบาท
ประวัติศาสตร์สร้างได้อยู่ที่ว่าใครเป็นคนสร้าง
นี่เป็นไงเขาแฮสแท็กแบบนี้
คุณขวัญอยากจะสร้างประวัติศาสตร์แบบนี้หรือเปล่าคะ?
ถ้าคุณประมูล สี่สิบห้า บาท คุณสร้างประวัติศาสตร์เลย จะบอกเลย

ล้านห้าสิบบาทควักตังค์นับเหรียญอยู่จ่ายค่าทางด่วน

นี่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวครั้งหน้าผมไป
เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยไป ไปทำข่าว ไปดูเขาเฉย ไปนั่งนิ่ง อ๋อโอเค

ดูสิป้ายทะเบียนสี่สิบห้าล้านรถเนี่ย
จะเท่าไหร่ อืม จะต้องเท่าไหร่อะ โอ้ my god
พอเลิกสักทีเลิกอิจฉาเขาได้